ที่มีการพัฒนารถยนต์ไร้คนขับ

แล้วก็เป็นโปรเจคที่มีการพัฒนาร่วมมาหลายปีแล้วนะครับ
ปรากฏว่ารถยนต์คันนี้ไปเกิดอุบัติเหตุซะแล้ว

เป็นอุบัติเหตุขนาดไหนไปดูกันนะครับ

โดยชนเข้ากับรถโดยสารสาธารณะ

ก็ถือเป็นครั้งแรกที่เกิดการชนกับรถคันอื่น
ขณะที่ทดสอบเพราะว่าก็ทดสอบกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ
โดยสาเหตุบอกว่ามาจากตัวระบบของรถ

เมื่อเซ็นเซอร์นั้นตรวจพบถุงทรายวางอยู่ข้างหน้า
ซึ่งตามปกติแล้วหากไม่มีถุงทรายวางอยู่
ขวามือจะถือว่ามีความกว้างพอสมควร
สำหรับรถสองคันให้วิ่งตรงไปแล้วก็รอเลี้ยวได้
รถโดยสารสาธารณะกำลังแล่นอยู่นะครับ
เพราะว่าระบบเข้าใจว่ารถโดยสารสาธารณะนั้น

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
พร้อมจะกลับไปตรวจสอบระบบนี้ใหม่อีกครั้ง
เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการสะเทือนต่อความเชื่อมั่นนะครับ

จะได้เห็นรถไร้คนขับแบบนี้มาวิ่งตามท้องถนน
แต่ว่าทุกคนก็กำลังติดตามจับตามองอยู่ว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ล่าสุดกรมขนส่งของรัฐแคลิฟอร์เนีย
เปิดเผยคำพิจารณาของอุบัติเหตุดังกล่าว
ส่งผลให้การนำรถยนต์ไร้คนขับถูกชะลอออกไป
เพราะต้องปรับปรุงระบบให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ